เรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นข่าวดีสำหรับคนจน
รัฐบาลลุงตู่บอกว่าคนจนมีสิทธิ์นะครับ
เงินห้าร้อยเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่ให้คนจนสักประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ
สาขาทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศก็คึกคัก
บ้างก็ออกบ้าง บ้างก็ไม่ออกบ้างเนี่ยนะคะ
ถามว่าอ้าวเงินห้าร้อยเนี่ยทำไมถึงไม่ออก
เรื่องนี้กรมบัญชีกลางเขาก็มีการชี้แจงออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาฟังกันหน่อยว่าสาเหตุนั้นเพราะอะไร

บรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรคโลก
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ก็เต็มไปด้วยประชาชนค่ะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

มาเข้าแถวรอคิวกดเงินโอ้โหบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยกดแล้วพบว่าเงินมันไม่เข้าอะค่ะ
เนื่องจากว่าบัตรที่ถือไว้เลขที่ขึ้นต้นไม่ตรงกับวันที่กำหนด
เดี๋ยวกรมบัญชีกลางชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาหลายรายนะคะพบว่ายอดเงินที่รัฐบาลช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่าย
ช่วงปลายปีเข้าบัญชีก็เลยถอนออกมาได้นะคะ
พอถอนออกมาปุ๊บส่วนใหญ่เนี่ยคือไปซื้อของใช้เข้าบ้านค่ะ
แล้วก็บอกฝากบอกนายกด้วยนะคะว่าขอบคุณนะคะนายก
ขอบคุณนะครับนายกที่ไม่ลืมคนจนอย่างพวกเรา

ก็ทุนไปตั้งเยอะ ไปซื้อของเข้าบ้านซื้อก็พวกกับข้าวพวกน้ำปลาพวกข้าวสารพวกอะไรพวกเนี้ยของใช้ในบ้านนะลูก แสดงว่าห้าร้อยบาทนี่มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากเลยเราทุนไปเยอะเลย ขอบคุณมากๆเลย
ยอมรับว่าช่วยเหลือคนจนจริงครับ
ที่เงินที่ได้มาก็ ใช้ซื้อของใช้ของสอยที่เราจำเป็นครับ
ก็ขอบคุณรัฐบาลมากนะครับที่มีเงินตัวนี้เข้ามา
ถ้า ยังไงก็ผมอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปก็ยังดีครับ
ทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกใช่ไหมคะ
ที่รัฐบาลเนี่ยคือให้บัตรคนจนเนี่ยสามารถไปกดเงิน ห้าร้อย บาทออกมาใช้จ่ายได้
ก็บางคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะลุงตู่แจกจริงหรือเปล่าเนี่ย

ทีนี้มีคำชี้แจงมาจากโฆษกรมบัญชีกลางก็คือนางยานีแสงสีจันทร์นะคะบอกว่า
เพราะอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของขั้นตอนและลำดับเลขของการจ่ายเงินเข้าบัตรโดย
กรมบัญชีกลางจะทยอยแบ่งการจ่ายเงินตามเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน
คุณผู้ชมฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้วันที่แปดธันวาคมเป็นวันแรกจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นคิวของผู้มีสิทธิ์ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
คือบัตรประชาชนของท่านต้องขึ้นต้นด้วยเลข สามสอง อะ ดูตามไปเลยนะ
คนที่ขึ้นต้นด้วย สาม สอง สาม สาม สาม สี่ เมื่อวานเนี่ยกดได้ ห้าร้อย บาทออกมาแน่นอนนะคะ
ส่วนนี้มีสักประมาณ สี่ ล้านเศษๆนะคะ ทีนี้วันนี้ เก้า ธันวาคมค่ะ
เป็นคิวของคนที่ถือบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วย
หมายเลข สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ส่วนนี้เนี่ยมีคนมีสิทธิ์สักประมาณ
สี่ล้านสามแสนหกหมื่นรายนะคะ คุณผู้ชมตรวจสอบก่อนนะคะ
ว่าเลขบัตรประจำตัวของท่านขึ้นต้นด้วยอะไร
ฉะนั้นแล้วเดินทางไปกดเนี่ยอาจจะเดินทางไปเสียเที่ยวนะคะ
ค่ะ อะส่วนพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ที่จะมีการแจกเงินห้าร้อยโดยรัฐบาลนะคะก็จะแจกให้กับคนที่
ถือบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขห้าแล้วก็หมายเลขแปดส่วนนี้เนี่ย
ก็สักประมาณ สองล้านเก้าแสนหกหมื่น รายนะคะ รวมๆแล้วคนที่จะมีสิทธิ์ได้เงินจากรัฐบาลก็คือ สิบเอ็ดล้าน สี่แสนรายด้วย กันนะ คะ สี่แสน อืม ครับ
เนี่ย ก็ คือ ก็ ใคร ที่มีบัตรประชาชนท่านต้องเช็คให้ดีนะคะว่าอืม
บัตรประจำตัวของท่านเนี่ยไปตรงกับวันไหนที่เขาให้กด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านไปแล้วมันไม่ตรงเนี่ยท่านไปเสียเที่ยวนะคะ ใช่
บาท ห้าร้อยบาทเนี่ยให้ครั้งเดียวด้วย ไม่เท่ากันเนอะ ครับ
วันก็เข้าไม่พร้อมกัน บางคนก็งง ค่ะ

เมื่อวานไปหลายคนก็เอ๊ะสงสัยเหมือนกัน
แต่วันนี้คงจะคลายข้อกังวลกันไปแล้ว ใช่
บาทบางครอบครัวนะอยู่ได้เป็นเดือนนะ
ซื้อข้าวสารซื้อแบบปลากระป๋องกะปิน้ำปลาเออกินก็ได้ทั้งครอบครัว